คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะบาทหลวงคนนึงนะคะโอ้โหรีบละล่ำละลัก
โทรหาเจ้าหน้าที่เลยบอกช่วยด้วยช่วยด้วย ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมฮะ
อ่ามีผู้ชายคนนึงคลุ้มคลั่งถือขวานอันเบอร์เรอเลยค่ะ
บุกเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็ไปเที่ยวเอาขวานไล่จามต้นไม้ในโรงเรียน
บาทหลวงตกใจมากบอกโอ้โหอย่างนี้เกรงว่าชาวบ้านหรือว่าคนในโรงเรียนจะเป็นอันตราย
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาพอเจ้าหน้าที่รับแจ้งปุ๊บรีบลงพื้นที่มาเลย
ลงมาถึงเกิดอะไรขึ้นไปดูนะคะ
จะมาจากไสนี่ ซื้อว่างใดนี่

และโปรดให้ได้รับความอภัยจากด้วย หยุดหยุด

หยุดไปไหม
เร็ว
ดี๋ยวนี้

หยิบขวานมาแล้ววิ่งหนีเลยเหรอ

ว่ามีผู้ชายคลุ้มคลั่งบุกเข้าโรงเรียน
ก็เลยตั้งใจว่าจะไปเจรจาบอกพี่พี่ออกไปเถอะครับ
คุยยังไงก็ไม่รู้เรื่องสุดท้ายก็เป็นภาพเมื่อกี้นี้ค่ะ

เพราะกลัวว่าจะไปเป็นอันตรายกับคนอื่นเขา
สุดท้ายผู้ชายคนนี้วิ่งไม่หยุดเลยเห็นไหมอืม
ถ้าเป็นมองผ่านนึกว่าวิ่งออกกำลังกายตอนเช้ามืด

สุดท้ายผู้ชายคนนี้เลี้ยวเข้าไปในบ้านคนค่ะเอาแล้วทีเนี้ยอันตรายเลยสิ
ซึ่งบ้านใครก็ไม่รู้ ไม่รู้อะค่ะเลี้ยวเข้าไปอย่างนี้เลยก็ต้องตามเข้าไปอะ
เข้าไปเลยเหรอ เข้าไปเลยเนี่ยประตูมันเปิดอยู่เขาก็เดินดุ่มเข้าไปแบบนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ไม่ได้แล้วล่ะ
ต้องใช้มาตรการที่โอ้เริ่ม

เจ้าหน้าที่บอกต้องใช้มาตรการที่มันเด็ดขาดขึ้นแล้ว

ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาก่อนด้วย
ออกมาก่อนแล้วก็เนี่ยจับกดเอาไว้ที่พื้นแบบนี้นะคะอืม
แล้วค่อยพามานั่งเก้าอี้สงบสติอารมณ์จะได้พูดคุยกันหน่อยว่าพี่
เป็นอะไร ผู้ชายคนนี้ชื่อในหมั่น คุยรู้เรื่องเหรอ หมั่น
อายุสี่สิบห้าปี ถามว่าคุยรู้เรื่องไหม ให้คุยรู้เรื่องไหม

ยืนยังไม่ไหวเลยค่ะพี่หมั่นค่ะ

ถามอะไรก็ตอบไม่รู้เรื่อง

ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่อยู่นั่นคือโรงเรียน

มีคนฆ่า ลองฟัง

ขอฟังเสียงเขานิดนึงได้ไหมคะ กินเหล้ามาบ่อย
สุดท้ายคุยยังไงก็ไม่รู้เรื่องโอ๊ยตามญาติดีกว่า
โทรเรียกน้องชายในหมั่นมาคุยกับพี่หน่อยสิ
น้องชายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาหาพี่ค่ะมาถึง
เดินมาถึงปุ๊บเขาไม่ได้การเขาไม่ได้คุยกันด้วยคำพูดนะคะทำไมฮะ
เขาคุยกันด้วยอะไรไปดูเลยค่ะ
มึงเป็นหยัง ปล่อยไปที่เราไปนอนบ้านอยู่แล้ว
คุยด้วยฝ่ามือดังเพี้ยเลยค่ะ

ได้คุยกับน้าสาวน้องชายอยู่ในอาการโกรธเนี่ยได้

เพราะว่าเมามากแล้วจะเป็นยังไง
จำเจ้าของไม่ได้นั่นแหละ พอจำจำตัวเองไม่ได้แล้วยังไงอีกอะ

วันนี้ทีมข่าวก็คือพี่ติลงพื้นที่เนาะ ครับ

ที่ ตบหน้าพี่ชายไปเนี่ยอ่า

จริงโกรธอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า ทำไมตบดังเพี้ยดังขนาดนี้ เออ
คุยยังไงก็ไม่รู้เรื่องมันต้องตบเรียกสติแบบนี้แหละพี่
แต่หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจส่งตัวในหมั่นไปรักษาอาการบาดเจ็บ
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดแต่ว่าตอนนี้ก็คือขอให้ครอบครัวช่วยกันดูแลหน่อย
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ

นะว่า เออ เมาเสพยาเสพติดซื้อจากไหนอะไรยังไงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไปเสพยามานะ ว่า เมาอะไรอะ โอ้